ก่อนหน้านี้นะคะมีการนำเสนอข่าวว่าครูชาวภูฏานพลัดหลงกับคณะที่เดินทางมาดูงานในประเทศไทย
พลัดหลงกันที่หน้าโรงแรมแถวแถวพหลโยธินตั้งแต่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมา
สุดท้ายตำรวจยืนยันนะคะว่าพบตัวแล้วค่ะ
สำหรับครูชาวภูตานคนนี้พบตัวในสภาพที่อิดโรย
นอนอยู่ข้างถนนลักษณะคล้ายกับหมดสตินะคะ
ซึ่งก็ได้มีการส่งต่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วค่ะ
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสมุทรปราการช่วยกันย้ายตัว
นายฮากาบาฮาดูซัปปา ครูชาวภูฏานวัย สามสิบเก้า ปี
ส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลตำรวจตามคำสั่งของพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเบื้องต้นอาการของนายฮากายังคงอ่อนเพลีย
ตามร่างกายมีรอยขีดขวนฟกช้ำนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ
เปิดเผยหลังจากไปเยี่ยมอาการของนายฮากาเมื่อช่วงค่ำวานนี้ค่ะ
ก็เล่าถึงเหตุการณ์ตอนที่มีคนไปเจอตัวนายฮากานะคะ
ซึ่งเล่าให้ฟังว่าเจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลนครสมุทรปราการ
ได้รับแจ้งเมื่อช่วงเย็นวันอังคารที่ผ่านมา
ว่ามีชายเร่ร่อนนอนหมดสติอยู่ริมถนนสายลวด
ก็เลยเดินทางไปตรวจสอบนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ
เบื้องต้นนายฮากายังไม่สามารถสื่อสารได้มากนักค่ะ
มีอาการอ่อนเพลียและประกอบกับ พูดจาสื่อความหมายกัน
ไม่เข้าใจเนื่องจากในวัวคาเนี่ย จากการสอบถามเบื้องต้นปรากฏว่าเป็น เป็นปราชญ์ครูท้องถิ่นชาวภูฐาน
ซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด
เก้า เก้า เก้าเหล่าเก้าเก้าสัญชาติด้วยกันครับ
ซึ่งก็เป็นชนพื้นบ้านที่ไม่สามารถพูดภาษาภูฏานกลางได้

เขาก็มีปัญหาเรื่องการสื่อความหมายกันนะครับ

ก็เข้าใจว่าเบื้องต้นน่าจะเป็นมีรอยคล้ายๆรอยขีดข่วนไม่ลึก
บาดแผลก็ไม่อันตรายมากมายครับ
ก็ต้องรอให้ทางคุณวาคาเนี่ยฟื้นขึ้นก่อน
แล้วก็ได้สติสัมปชัญญะ
แล้วก็จะได้ สอบสวนเพื่อหาสาเหตุของบาดแผลที่แท้จริงต่อไปครับ
ต้นดูแล้วเข้าข่ายตัวทำร้ายไหมครับ ก็

ประวัติแต่ถามหมอหมอก็ยังไม่ยืนยันชัดเจนครับ
ช่วงบ่ายวานนี้นะคะ นายเชวัง โชเฟล ดอจี เอกอัครราชทูต
ราชนาจักรภูฏานประจำประเทศไทย เข้าหารือร่วมกับผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรปราการ

แจ้งเบาะแสว่าเจอนายฮากาในพื้นที่สำโรงเหนือและสำโรงใต้

ขณะที่นายอดุลเดชเพชรโรธคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างก็เล่าว่า
เจอนายฮาการในซอยพานุวงศ์หรือซอยสุขุมวิทร้อยเจ็ด
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
สภาพอิดโรยไม่ใส่เสื้อด้วยค่ะ
ผมพยายามจะสื่อสารกับเขา
ผมพยายามที่จะถามเขาว่า อ่า
มาจากไหนแต่เขาพูดภาษาไทยไม่ได้

เขาเหมือนจะสื่อสารกับเรากับสักอย่าง
ผมก็เลยซื้อข้าวซื้อน้ำให้เขากิน

คุณผู้ชมอย่างที่บอกค่ะว่า
การพลัดหลงของนายฮาการเนี่ยเป็นข่าวตั้งแต่

เขาหายไปพลัดหลงกันกับทางคณะ
ที่มาดูงานในประเทศไทยใน ยี่สิบสาม มกราคม
คือเขาเดินทางกันมาเป็นคณะครู